คุณผู้ชมอยากจะเตือนภัยกันหน่อยเรื่องของอุบัติเหตุ

การใช้รถใช้ถนนต้องระมัดระวังนะคะ
มีอุบัติเหตุสลดเกิดขึ้นค่ะ

ขับรถมาแล้วพุ่งตกข้างทางกลางสามแยก

ถนนจอมพลปหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งถึงสอง ที่ตำบลตลิ่งชันอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คุณผู้ชมสามีกับภรรยาเสียชีวิตทันทีนะคะ
แต่ลูกสาววัยสองขวบรอดชีวิตเพราะว่าแม่กอดเอาไว้
ใช้ร่างกายของตัวเองเป็นเกราะกำบังลูก
คือใช้อ้อมกอดปกป้องชีวิตลูกไว้
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องพยายามปั๊มหัวใจ
เพื่อกู้ชีวิตนะคะของ เจ้าของรถ
เป็นรถนิสสันทีด้าสีขาวหมายเลขทะเบียนเก้ากไก่ขไข่
เสียหลักพุ่งตกลงไปข้างทางไกลจากถนนหลายสิบเมตรเลยค่ะ
สภาพรถด้านหน้าเนี่ยพังยับเยินได้รับความเสียหาย
กระจกหน้ามีรอยแตกร้าวในรถมีผู้บาดเจ็บสี่ราย
ผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่งเด็กผู้หญิงอีกสองนะคะ
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวเด็กหญิงทั้งสองส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาไปก่อนหน้านี้แล้ว
ส่วนผู้ใหญ่ทั้งสองคนคือพ่อและแม่เนี่ยอาการสาหัสค่ะ
พ่อก็คือนายเอกชัยเศษสุวรรณอายุสามสิบเก้าปี
ส่วนแม่คือนางสาวจุธารัฐบุรโสธิกุลอายุ สามสิบ ปีนะคะ
ทั้งสองคนก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
นายปัญญาชูมณีเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ไปถึงชุดแรกเล่าให้ฟังเลยบอกว่า
ตอนที่ลงไปช่วยที่เบาะด้านหน้าเนี่ยนะ
นายเอกชัยคือคนขับร่างถูกอัดติดกับพวงมาลัย
ส่วนนางสาวจุธารัฐนั่งด้านข้างคนขับ
กำลังอุ้มแล้วก็กอดเด็กหญิงอายุสองขวบอยู่
แล้วก็มีน้องอีกคนนึงอายุห้าขวบ
นอนฟุบอยู่ตรงคอนโซลกลางค่ะ
เขาก็รีบช่วยเหลือนำเด็กส่งโรงพยาบาลไปก่อน

แต่สุดท้ายก็อย่างที่บอกเสียชีวิตนะคะค่ะ
ขณะที่ญาติของผู้เสียชีวิตระบุว่าอุบัติเหตุดังกล่าวนะคะ
เกิดขึ้นหลังจากที่นายเอกชัยแวะส่งลูกน้องที่พระนครศรีอยุธยา
ก่อนที่หลังจากนี้จะเป็นวันหยุดยาว
แล้วก็ขับรถกลับบ้านที่สมุทรปราการ
โดยจุดเกิดเหตุเป็นพื้นที่สามแยกค่ะ
ผู้ขับอาจจะไม่คุ้นชินกับเส้นทางนะคะ

ทำให้คนขับพุ่งตัดแยกตกลงไปข้างทางค่ะ

เพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้นะคะ

ผู้เสียชีวิตทั้งสองไปชนะสูตรที่นิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติปทุมธานีแล้วค่ะ